คุณผู้ชมไปดูหนึ่งคลิปที่มีการแชร์ในโลกโซเชียล
ผู้ชายคนหนึ่งก็เดินตัดหน้ารถกระทันหัน
แต่ลักษณะเหมือนเป็นการหยุดแล้วกระโจนใส่
ตั้งใจหรือเปล่าจะเรียกเงินตบทรัพย์เขาหรือเปล่า

นี่คุณคือวงสีแดงดิฉันเข้าใจ
แต่วงเขียวเนี่ย เขากำลังจะบอกว่า
นี่ไงมีคนเห็นเหตุการณ์ เอาหมา หมาเห็นเหตุการณ์อยู่เห็นไหมนี่ ไม่ใช่คน
นี่กลับไปแล้วอ้าวกลับไปแล้วเนี่ยฮะคือจากภาพเนี่ยเราจะเห็นนะคุณผู้ชมว่า
ผู้ชายคนนี้เดินตัดหน้ารถ วิ่งมาเลย วิ่งออกมา
แต่เขาไม่ได้วิ่งผ่านไปนะเขาหยุดแล้วเขาเหมือนเขากระโดดใส่รถนะฮะ
เอาสะโพกกระแทกเข้าไปโชคดีที่คนขับรถเขาก็เบรกทันปุ๊บ
แล้วก็กระโดดแบบนี้นะฮะ โอ้โหทีนี้เขาก็เลยมีการเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคุณทัศนัย อืม
บอกว่าจะเตือนภัยแหละคนที่ขับรถเข้ามาในซอยนี้ให้ระวังคนเมา
แปลว่าคนที่กระโดดมาใส่รถเนี่ยเมา เมาครับเมาครับอันนี้คือในซอยข้างโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะฮะมันเกิดขึ้นช่วงค่ำของ ยี่สิบสอง ธันวาคม
คือโชคดีอย่างหนึ่งคือรถคันนี้เขามีกล้องก็เลยเห็นพฤติกรรมเจ้าของรถเนี่ยขับรถไปในซอย
จะผ่านร้านร้านค้าร้านหนึ่งปรากฏว่าชายคนนี้วิ่งตัดหน้ารถกระทันหันเขาก็เบรกเบรกทัน
เอาจริงนะพอคนเห็นแค่นี้จังหวะแค่นี้ก็คิดไปไงว่าเอ๊ะนี่คือจะมาตบทรัพย์หรือเปล่า
จะมาบอกว่าถูกรถชนเอาคุณจ่ายมาค่ารักษาพ

เห็นก็คิดอย่างที่คุณพูดทั้งนั้นเลย
แต่ต่อมามีการออกมาชี้แจงบอกว่าเรื่องนี้จริงแล้วเนี่ย

พอมาปุ๊บพฤติกรรมชอบเป็นแบบนี้
ชอบกระโดดตัดหน้ารถ

แล้วบ่อยครั้งคืนวันที่เกิดเหตุเนี่ย
เขากระโดดใส่มาแล้วก่อนคันนี้สองคัน

แต่แปลว่าที่ผ่านมาสองคันเนี่ย
ก็ไม่ได้ชนแน่เลยเพราะว่ายังไม่บาดเจ็บ
เบรกทันแล้วก็มากระโดดคันนี้เป็นคันที่สาม
คันนี้ก็เบรกทันก็กระโดดอีกนะฮะ
ต่อมาชายคนในคลิปเห็นข่าวตัวเอง

เขาไม่ได้มีเจตนาจะวิ่งให้รถชนแล้วตบทรัพย
แต่คืนนั้นทะเลาะกับเมียครับ

แท้จริงแล้วแค่จะเดินข้ามไปปัสสาวะ
แต่รถผ่านมาพอดีก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามที่เห็นในคลิป
เหรอ อ๋อจะข้ามไป ฝั่งโน้นอะ อื ม
ใช่แต่ก็กลับถูกคนในโซเชียลพูดทำนองว่า
เหมือนจะไปตบทรัพย์ไปเรียกเงินลดอะไรแบบนี้

แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษคนขับรถไปแล้ว
แต่พอคลิปนี้แชร์ไปแน่นอนหลายคนก็เข้าใจ

กระโดดใส่ทำไมจะตบทรัพย์หรือเปล่า

จริงๆแล้วมันก็เป็นเหตุแค่คนเมาข้ามถนนแล้วก็รถผ่านมาพอดีก็เบรกทันนะเจ้าของรถก็เลยไม่ติดใจเอาความก็นำคลิปนี้มาโพสต์เป็นการเตือนภัยแล้วกัน นะครับอะระวังกันด้วยละ อืม